พูดถึงตุดจงตุดจีนคุณผู้ชมค่ะ
ขยิบเข้ามาแล้วอาจจะใกล้เข้ามาทุกทีเลย
พวกเราเนี่ยไม่ได้หมวยหรอกแต่ก็อยากจะมีส่วนร่วมทุกเทศกาลอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
เตรียมเงินแน่นเลยในซองเพื่อแจกลูกแจกหลานนะคุณผู้ชมนะ
แล้วอาตีอาหมวยรุ่นจิ๋วเขาเนี่ยมีเคล็ดลับในการขอเงินอังเปล่า อ้อนยังไงอย่างนี้หรอ
ยังไงเดี๋ยวมาดูกันที่บ้านแรกนะคะน่ารักมาก
ตีน้อยนะคะลูกของคุณนิวเคลียร์หันศากับดีเจเพชรจ้านั่นเองน้องไทก้าค่ะ
กับคลิปวิดีโอที่เจ้าตัวซ้อมพูดอวยพรตรุษจีนแล้ว
ดูแล้วรักและ ก็หลงมากขนาดไหนไปดูค่ะ ซิมมี่ ซิมเจียยู่อี่ มือตามีซิมเจียยู่อี่ ซิมมี่หัวใช้ อังเปาตัวตัวไก่ ไก่
ประโยคนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะ เราต้องได้ซองเยอะๆเลยนะตรุษจีนอะ
ได้ซองเยอะแล้วเดี๋ยวมีพาไปซื้อ

เอาโกโอไก่

ไม่ใช่ อั่งเปาตัวตัวไกด์
ได้ฟังแบบนี้อ่างเปล่าเนี่ยโอ้โหเข้ากระเป๋า
จริง ยกให้หมดใจเลยอะเออเจอแบบนี้ไป
บ้านนี้ก็พร้อมแบบแจกอังเปล่าเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
อลินอลันออกตัวแรงเหลือเกิน

ทีมกงสีฟ้าใช่เออแปลว่าขอให้
ขอให้รวยแบบเนี้ย เออ เออ โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะคะ
กงสีฟ้าใช่พูดสี่รอบแล้วพี่แจ๊คต้องให้แล้วนะ

ปิดท้ายกันสักนิดนึงนะคะสายฟ้าพายุจ้ะ
น้องพายุจริงชอบมากตุ้งแช่ของเล่นใหม่ต้องเชิดหน้าเชิดหลังคนพี่เชิดเป็นอยู่นะคะ
แต่คนน้องตามจังหวะตามหัวใจอย่างเดียวเลยนะคะ

ก็น่ารักทีเดียวอันนี้เป็นเทศกาลของน้องพายุนะ
ตุ้งแชร์ตุ้งแชร์ทุกวัน นะคะ

เออหน้าหลังหน้าหลังนี่แหละลูกสาวเก่งมากไป โอ้ยเด็กเชิดสิงโตสองคนนี้นี่ยังไงกัน ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง เก่งมาก ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก
ตุ้งแช่มาเหนือ ตุ้งแช่ลอยมาเลย เอาลูกก็คือแบบว่าลากมันเหนื่อยแล้วนะ เอาบินเลย
ขอดูต่อตัวต้องมีสิงโตต่อตัว
อันนี้แค่ซ้อมนะคุณผู้ชมวันตรุษจีนจริงเนี่ยโอ้โหดิฉันรอดูแฟชั่นเลย